กลับมาเบรกนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นแต่ละพื้นที่กันหน่อยเลยนะคะ
มาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันก่อนเลยนะคะ
เป็นเหตุสลดใจลูกแท้ฆ่าแม่บังเกิดกล้าวของตัวเอง

ฟังแล้วก็สลดใจนะคะโดยตัวลูกเนี่ยอ้างว่า
ถูกด่าบ่อยลูกทรพีสติแตกจ่อยิงหัวแม่ดับ
ลูกชายวัยสามสิบเก้าปีเจ้าของกิจการร้านขายเครื่องครัว
และซื้อขายรถยนต์มือสองผ่านอินเตอร์เน็ตฉุนขาด
บันดาลโทษะหลังจากที่มีปากเสียงกันรุนแรง
ก็เลยใช้อาวุธปืนพกยิงแม่บังเกิดกล้าวของตัวเองเสียชีวิต
แต่ว่าสุดท้ายตนเองนั้นรู้สึกสำนึกผิด
ก็เลยเดินทางเข้ามามอบตัวกับตำรวจนะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อาคารพาณิชย์เลขที่
ภายในซอยมัศยิตหลวงโกชาอิสหากย่านสัมพันธวงศ์
โดยบริเวณชั้นล่างพบกองเลือดใกล้เตียงนอน
ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะนั่นก็คือนางสุภานิติสารัฐอายุ หกสิบเอ็ด ปี
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับด้านซ้ายทะลุด้านขวาจำนวนหนึ่งนัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางอาการสาหัสล่ะค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
เมื่อตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียดพบว่า
มีกระจกที่มีร่องรอยอาวุธปืนหนึ่งแห่งและกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกหนึ่งนัด
จากการสอบสวนเพื่อนบ้านให้การว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ก่อนจะเห็นนายสันตินิติสารัฐอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้ซึ่งเป็นลูกเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าออกมาด้วยพร้อมอาวุธปืนไม่ทราบขนาดขับขี่รถยนต์ออกจากบ้าน
ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวเนี่ยพักอาศัยกันอยู่ สาม คน นั่นก็คือนางสุพลาแม่บ้านแล้วก็นายสันติ
ทั้งสามคนเนี่ยก็จะช่วยกันช่วยเหลือกิจการทางบ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับขายอุปกรณ์เครื่องครัวและถ้วยชาม
นอกจากนี้ยังมีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์มือสองผ่านออนไลน์อีกด้วย
แต่ทั้งสองคนแม่ลูกก็คือนางสุภาแล้วก็นายสันติเนี่ยมักจะมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
ภายหลังจากเกิดเหตุได้นานสี่ชั่วโมงนะคะนายสันติก็ติดต่อเข้าขอมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
โดยมีพันธ์ตำรวจเอกชยุทธมารยาทรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกร่วมสอบปากคำ
เบื้องต้นนายสันติก็ให้การยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
เนื่องจากว่าบันดาลโทษะจากการมีปากเสียงกับคุณแม่อย่างรุนแรง
ต่อมารู้สึกสำนึกผิดก็เลยเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ตำรวจเองก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก่อนที่จะควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวคราวที่เรานำเสนอให้คุณผู้ชมได้
รับทราบเรื่องของเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
ลูกในไส้ฆ่าแม่แท้ของตัวเอง